สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
สวัสดีค่ะน้องปลื้มจิตนะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ
ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราได้รับโหวตให้เป็นทีมกีฬาไทยแห่งปีนะคะ จากไทยรัฐนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณแฟนๆกีฬาชาวไทยนะคะ ที่ คอยติดตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลของเรานะคะ
ไม่ว่าจะไปแข่งที่ไหนทุกคนก็คอยเชียร์คอยส่งกำลังใจมาให้ตลอดต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เราก็ยังซ้อมกันอยู่ต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้พวกเราเท่าไหร่ก็ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน
ก็ฝากถึงทุกๆท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ พวกเราเป็นห่วงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ